เตรียมเลยนะคุณผู้ชมอยู่ในข่าวแรกของเรานี่แหละ
กับช่วงนี้เลยเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
นี่สะพานอุตมานุสรส่วนของคุณเนี่ยโอ้โหผมอยากไปมาก
รถไฟลอยน้ำเดี๋ยวต้องไปทั้งสองที่เลย
ไปเริ่มที่สะพานไม้อุตมานุสรก่อนอุ้ยสะพานไม้นี้นะคุณผู้ชม
ยาวไปอันดับสองของโลกมันยาวต้องแปดร้อยห้าสิบเมตร
ยาวเป็นอันดับสองของโลกเลยนะไม่ธรรมดา
อันดับสองโอเค อันดับสองค่ะอันนี้ดูค่ะ
พอไปถึงเราก็จะเห็นเด็กเขาเทินหม้ออยู่บนหัวแบบนี้
เป็นวิถีชีวิตนะ หาดูได้ยากนะฮะ ใช่ รีบไปเลยนะ
ใครอยากไปอยู่ที่สังคลาบุรีกาญจนบุรีนะคะแล้วอากาศช่วงนี้ดีดีอะคุณ
อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาสบายมากค่ะ นักท่องเที่ยวที่แห่มาเที่ยวที่สะพานไม้แห่งนี้เนี่ย
ไม่ต่ำกว่าวันละสามพันคนเลยนะดังนั้นคุณผู้ชมสะพานไม้เนี่ย
เขามีมาเพื่อที่จะให้ชาวไทยชาวกะเหลี่ยงชาวมอนได้สัญจรไปมาหาสู่
กัน ใช่ค่ะ โอ้แล้วมีหมอกลอยอยู่บนผิวน้ำนะ อ่าอีกที่หนึ่งฮะ
เขาเปิดรอบปฐมเริกแล้วคุณผู้ชมผมอยากไปมาก อุ้ย โอ้โหน่าไปอะ นี่
รถไฟลอยน้ำ นี่เขาปูนปูนปูนปูนปูนอยากเป็นหนึ่งในผู้โดยสารจริงเลย
จะได้เห็นบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้นะครับคือทางการรถไฟแห่งประเทศไทย
ร่วมกับการท่องเที่ยวของจังหวัดลบบุรีจัดขึ้นแล้วรถไฟลอยน้ำ
รอบปฐมเลิกแห่งเดียวในไทยเลยนะฮะหลายคนจะได้นั่งรถไฟลอยน้ำสุดโรแมนติก
กลางเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์นะคุณนะนี่เขานำเที่ยวไปถึงเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
สถานีต้นทางก็คือหัวลำโพงกรุงเทพสถานีปลายทางก็คือแหล่งท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำ
เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์จังหวัดลบบุรีเนี่ยนะฮะ
เปิดให้บริการเฉพาะวันศุกร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับแบบไปเช้าเย็นกลับ
ระหว่างเดือนพฤศจิกายนปีนี้แล้วก็ถึงเดือนมกราคมปีหน้านะฮะ
รับนักท่องเที่ยววันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คนเอาใครสนใจ
เมื่อวานเขาเปิดเป็นปฐมเริกแล้วนะคุณนะสวยงามมากรางรถไฟลอยน้ำ
มหัศจรรย์เหมือนกันนะคุณนะโอ้ไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ นะฮะคนสนใจสามารถจองตั๋วโดยสารล่วงหน้ากัน
เพราะว่าช่วงแรกเต็มนะฮะจองได้เลยที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศ

ผู้ชมค่ะแต่ถ้าเกิดอยากได้ต้องตอบคำถาม
นี่เขาถามว่าสะพานไม้อุตมานุสรสะพานมอเนี่ยยาวเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลก

เมื่อกี้ดิฉันลืมบอกข้อมูลว่าสะพานที่ยาวเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย
คือสะพานไม้อูเบงอยู่ในพม่า